ก็อยากจะเรียนว่าการจับกุม ก็ดี การรับมอบตัวก็ดี
เราก็ พยายามทำเพื่อให้สังคมเห็นว่า เราไม่เคยปกป้องคนกระทำผิด
เราเอาทุกคน เข้ามาสู่กระบวนการยุติธรรมครับ
มันอาจจะไม่ได้ช่วย ให้สิ่งที่สูญเสียไปมันดีขึ้น แต่อย่างน้อยนะครับก็ให้เห็นว่า
เราไม่เคยปกป้อง แล้วสังคมตำรวจ องค์กรตำรวจ
จะอยู่ได้ด้วยความเชื่อมั่นของพี่น้องประชาชน
ที่ผ่านมา ในนามของ องค์กรนะครับของตำรวจทุกคน

กับพี่น้องประชาชนที่มันเกิดเรื่องแบบนี้ แต่ผมยังยืนยันนะครับว่า
องค์กรเราเป็นองค์กรที่ตรวจสอบได้
ท่านจะเห็นว่าไม่เคยที่มีตำรวจกระทำผิด แล้ว พ้นโทษไม่มี
ไม่เคยมีใครที่ทำผิดแล้วหลบหนี ไปได้แบบลอยนวลอย่างนั้นนะครับ
ส่วนใหญ่แล้วเรา ดำเนินการเกือบทั้งหมด
ก็ยืนยันนะครับว่า แม้จะเป็นยศชั้นไหนเหมือนกัน
ตั้งแต่ผบตรลงไปถึงลูกแถว ถ้าทำอะไรไม่ดีทำผิด
ก็ต้องถูกลงโทษนะครับ ก็อยากให้มั่นใจ